ใครอยากได้น้ำมนต์บ้างฮะ ก็เองนั่นแหละบอกเมื่อกี้
เอาไปคนเดียวเลยพี่กับพี่ปุ้ยไม่เอา ไม่เอาค่ะแล้วดู
ปลุกเสกคาถาถุยเนรพ่นน้ำลายใส่อ่างน้ำมนต์ โอ้โห
คือต่อให้ไม่มีโควิดนะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
คนถุยน้ำลายอะ แล้วเอามาพรมใส่พรมใส่อย่างเงี้ย โอ้ เออ
เราจะอยากได้น้ำมนต์แบบนี้ไหม คือน้ำลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบ
กว่ามันจะออกมันต้องแบบ นึกออกไหม ขากหรือเปล่า ไม่รู้มีการขาก

แล้วออกมาจากที่ลึกมากด้วย

ซึ่งนอกจากจะเทน้ำตาเทียนเข้าป่า

ปู่ฤษีนี่ไม่สะทกสถานเลยนะ

ระบุข้อความว่าน้ำมนต์หรือว่าน้ำลาย

ทีมข่าวพยายามติดต่อกับลุ

หลวงปู่ฤษีหนีไปแล้ว

อ้าวเคยร่วมงานกันอะ

แต่วิชาแบบนี้อย่าหาทำ

ใช้น้ำลายรักษาโรคเนี่ยเคยมีจริงครับแต่ปัจจุบันยุคโควิดสิบเก้ามันไม่มีใครทำกันแล้ว อย่าทำให้แวดวงไสยศาสตร์เนี่ย

เอ้าเนรนแอร์มีการปกป้องแวดวงศัยศาสตร์ด้วยนะฮะ ค่ะ อย่าหาทำนะฮะวิชานี้มันไม่มี นะฮะเราน้ำลาย
ไปช่วงโควิดด้วยช่วงนี้นะครับเอาน้ำลายบ้วนใส่น้ำมนต์ให้เขาอาบเขากินนี่มันไม่ใช่แล้วครับ

เอาน้ำลายใต้ลิ้นไปเป่าคางทูมคางทูม

ยังไงนะฮะช่วงนี้

เกิดเป็นมนุษย์ต้องปีนป่ายปีที่สูง
เกิดเป็นน้ำต้องไหลตรงที่ต่ำอย่าหาทำครับ
เตือนนะฮะอย่าหาทำไอ้แบบนี้มันไม่มี
เดี๋ยวมันจะทำให้วงการศัยศาสตร์มันเสื่อมเสีย
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แนะนำนะให้ไปทางศัยศาสตร์นะฮะ
ผมว่าข่าวนี้คุณผู้ชมตัดสินใจได้